เหตุการณ์นี้หน่อยค่ะคุณยายบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว ครับอ่าฮะ
หลานตกเป็นธาตุยาเสพติดแล้วก็มาขอตังค์จะเอาตังค์ไปซื้อยาบ้า
ยายพอไม่ให้ตังค์ก็เนี่ยค่ะโดนหลานคลั่งหลานอารวาสจุดไฟเผาบ้าน
คุณผู้ชมดูสภาพนะนี่คือตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปถึงแล้วก็ไปตรวจสอบนะคะ
สภาพบ้านด้านนอกเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวตอนเข้าไปดูด้านใน

หาย ใช่ค่ะนี่เข้าไปดูตรงห้องนอนชั้นล่างแล้วนะ
ผู้ใหญ่บ้านดูดูสิเนี่ย แล้วที่มันดับได้แบบนี้นะ โอ้โห
คุณผู้ชมคุณสืบสกุลชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านเขาช่วยกันดับไฟได้ทัน
ไม่งั้นมันลามแล้วเมื่อกี้เห็นบ้านเป็นบ้านไม้ใช่ไหม
ใช่โอ้โหลุกติดไฟง่ายแน่ค่ะ

ใช่ค่ะนี่คุณยายทองยุ้นอายุหกสิบเจ็ดปีอยู่บ้านหลังนี้
แล้วห้องนอนที่ไฟไหม้เนี่ยก็เป็นห้องนอนของคุณยาย
ถามว่าอ้าวยายมันเกิดอะไรขึ้นใครเผาอะไรเนี่ย
ยายก็เล่าให้ฟังหลานฉันเองจ้ะ
หลานเนี่ยชื่อกรวีอายุยี่สิบหกปี
คือตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยเขาก็อยู่แถวนั้นนะนะ
เดินไปเดินมานี่ตำรวจจับกลุ่มตัวไว้ได้

แล้วตอนถามหลานหลานก็พูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
นี่ตำรวจก็เลยต้องเอาตัวนายกรวีไปสอบ
ยายเล่าให้ฟังบอกว่าฉันอยู่กับหลานสองคน
พ่อแม่ของหลานนู่นไปอยู่นู่นกระท่อมนา
ทีนี้พอหลานฉันมันเสพยาเนี่ยมันก็คลั่งอลวาดคูหมดอะ
จะฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าฉันด้วย
หลานไม่ทำงานเลยวันก็มาขอตังค์ฉันสองร้อยบ้างสามร้อยบ้าง
แต่ทีนี้พอฉันไปทำงานรับจ้างไม่ไหว

ให้แค่ยี่สิบบาทบ้างหกสิบบาทบ้าง

หลานก็ไม่พอใจมาทุบข้าวของในบ้าน

ก่อนจะเกิดเหตุเผาของในบ้านเนี่ยหลานก็มาขอตังค์
แต่ยายก็ไม่มีตังค์ให้ทีนี้หลานก็อลวาดทำลายข้าวของ

พอผู้ใหญ่บ้านมาถึงนี่หลานจุดไฟเผาแล้วอะค่ะ
แล้วไม่มีใครจะกล้าเข้าไปจับเลยนะ

เอาเดี๋ยวฟังคุณยายหน่อยละกันค่ะ
ดูสิทุกข์ทรมานมาสองปีแล้วยายบอกเลยนะ

ไม่อยากให้ออกมาก่อความเดือดร้อนแบบนี้แล้วอะ
ส่วนจากการสอบพ่อของนายกรวีเนี่ยนะ
พ่อบอกว่าลูกติดยาบ้ามาสองปีแล้ว
วาดประจำเลยก็มาจุดไฟเผาบ้านยายแบบนี้
ทีนี้ตำรวจก็ต้องนำตัวนายกรวีเนี่ย

ก็ต้องโดนข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่น

ทีนี้ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ